ตอนที่ไอ้เมย์มาด่าเนี่ยแหละรู้จักแล้วอืม
คนที่จะโดนใบเหลืองเนี่ยมันจะต้องมีกฎโดนอะไรบ้าง
ตั้งใจกันแกล้ง คำถามว่าถ้าสมมติเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับคุณ อะไรอย่างเงี้ย

ไม่ใช่แมทนั้นถูกคู่แข่งถล่มยับเยินสองต่อหกประตูเนี่ย
แต่เนื่องจากขนาดศึกโรมรันพันตูเนี่ยกำลังดุเด็ดเผ็ดมัน

แจกใบเหลืองเลย เพราะตดแตกกลางสนาม แจกใบเหลืองเลยเพราะตดแตก บ้า
สรุปแล้วตดสองครั้งเขาโดนใบเหลือง
ครั้งแล้วก็ในที่สุดก็เป็นใบแดงคือไล่ออกจากสนาม

ลันสติ๊กนะครับนิงเกนว่าไม่ได้
จงใจก่อความเดือดร้อนหรือทำร้ายใครด้วยการตด
นั่นน่ะสิ บังเอิญท้องไส้ของเขาเนี่ยปั่นป่วน
ภายในพุงกะทิเนี่ยไม่ปกติ
ความจริงการผายลมเป็นเรื่องธรรมชาติ
แล้วก็เดินออกจากสนามอาดัมถามแดนนี่ว่า

คำตอบคือโนบ่ได้
คงจะเหม็น เพราะว่าเข้าข่ายพฤติกรรม เข้าข่ายจำไว้ฮะ
เขาบอกเข้า พม่าพม่าก็ดูทุกวันค่ะ
อ๋อขอบคุณฮะ เดี๋ยวไป

อยากได้ไหม ให้พี่มดดำทักทายอาม่าหน่อย
เดี๋ยวไปอีกอาทิตย์หน้าไปอีก มิงกะลาบาเหรอ
สรุปแล้วก็คือก่อนเดินออกจากสนามก็อย่างที่เขาถามว่าเฮ้ย
เขาเป็นนักบอลมาเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติสุด อ่า
เข้าข่ายพฤติกรรมเจตนาก้าวร้าวยั่วยุและไม่เหมาะสม
ยั่วยุอะไรตดเอ้ยผายลมเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะรู้กฎอันใหม่ว่าขนาดเตะห้ามตด
อ้าวโอเคนะฮะมันกั้นได้เหรอเอาถามจริง